สำหรับเขตเนี่ยยังไม่เป็นทางการเรารู้อยู่แล้ว

เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเอ๊ะตกลงเข้าไปถึงไหนยังไงกันแล้วเนี่ย
เรานี่นะชอบจัดรัฐบาลให้เขาจริง
ซีกคั่วเพื่อไทยเขายังยืนยันเจ็ดพักเหมือนเดิม
อย่างอนาคตใหม่เขาลดไปเจ็ดอะไรอย่างนี้
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้คั่วเพื่อไทยทั้งหมดเจ็ดพักนะฮะ อยู่ที่สองร้อยสี่สิบหกเสียง
ยังไม่เกินครึ่งของสภาผู้แทนรัศดรคือสองร้อยห้าสิบขึ้นไป
แต่อันนี้คือชัดแน่ว่าเขาอยู่ด้วยกัน ใช่ ถูกต้องยังไม่สวิงแล้ว
แล้วปาร์ตี้ลิสต์วันนี้ที่คำนวณดูแล้วเนี่ยด้วย การนับคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
เขาได้ปฏิลิสต์๑คนนะ ซึ่งผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อลำดับที่๑
คือคุณภัยบูลนะหัวหน้าพักนะ ตอนแรกเราเอ๊ะไม่ได้เนอะ
น่ะสิใช่อันนี้ไปใส่ทางพลังประชารัฐทางหนุนลุงตู่ได้เลยอะ
จากเดิมที่พลังประชารัฐ มีแค่รวมพลังประชาชาติไทยของคุณลุงของลุงกำนันคุณสุเทพ
ที่แน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าเขาอยู่ด้วยกันแน่

รวมพลังประชาชาติไทยเนี่ย
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกอีกหนึ่งเสียงมา

ก็น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า
อันนี้ก็จะได้ไปผลักดันนโยบายกันต่อไป
แต่ยังมีพักที่ไม่ประกาศจุดยืนอีกเยอะเลย
พักที่ได้สอสอคนเดียวจากบัญชีรายชื่อ

พักมากซึ่งเดี๋ยวต้องไปนั่งตรวจสอบสแกนกันก่อน

ใช่ไหมแล้วก็มีเนี่ยประชาธิปัตย์ห้าสิบสอง
แต่อย่าลืมเมื่อกี้คุณถาวรไปประชุมเนี่ย

บอกมีในมืออยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบกว่าเกือบ
เสียงแตกในส่วนของประชาธิปัตย์เอง
ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยสามสิบสองนะ
ถ้าทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี้ยไปฝั่งไหนนะ

ก็สบาย คุณภาคภูมิชอบตกเลข

ใช่มันก็ไม่แข็งแรงไง

ฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะขณะนี้นะ
จาก หนึ่งร้อยสามสิบสองเขาเทไปทาง สองร้อยสี่สิบหก เนี่ย

เว้นแค่ประชาธิปัตย์ไว้เว้นห้าสิบสองไว้
ตกเลขอีกคำนวณไม่ได้อีก